เมื่อวานถือว่ามีเหตุการณ์ดราม่าอยู่สองเรื่อง
และจริงเนี่ยมันสะสมมาจากหลายสนามหลายเหตุการณ์หลายคู่แล้วกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
แต่ว่าประเด็นนึงนะครับที่มันมีความร้อนแรงมากคือการเปลี่ยนตัว
ผู้รักษาประตูของทีมตราดออกจากสนามนะครับ
มันคล้ายคลึงกับประเด็นของเกป้าหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจ
แต่ที่แน่คือตัวนักกีฬาเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่ดีที่ถูกเปลี่ยนตัวออก
เพราะว่าเปลี่ยนตัวออกเนี่ยมีการพูดถึงการเล่นแบบไม่สมศักดิ์ศรี
เพื่อที่จะเหมือนกับ ล็อกผลการแข่งขันให้ออกมาหรือเปล่า
ภาษาชาวบ้านคือเหมือนกับคุณเล่นล้มบอลหรือเปล่า
ซึ่งนักกีฬาเนี่ยเขาไม่สบายใจแล้วอันนี้ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะครับถ้า
ถ้าคุณไม่มีการสอบสวนและมีหลักฐานที่แท้จริง
แต่ว่าเกมนี้ครับมันเกิดปัญหาก็คือเกมที่พีทีระยองนะครับ
เปิดบ้านเจอกับตราดเอฟซีเนี่ยคนนี้ครับทศพรศรีเรืองนะครับ
ในช่วงครึ่งหลังเจ้าตัวเกิดอาการงงครับ จากภาพเมื่อสักครู่แล้วก็เนี่ย
เจนรบสัมภาวดีนะครับเพื่อร่วมทีมก็เดินไปพูดคุยปลอบนะครับ
เหมือนกับว่าข้างสนามเนี่ยเขาเรียกตัวทศพรออกจากสนาม

รอบรอบแรกไม่ยอมออกนี่เหมือนเกปามากเลย
และรอบสองเนี่ยครับทศพรเองคือเจ้าตัวก็งงว่าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บ
แล้วสุดท้ายแล้วครับเดินออกมาพร้อมน้ำตาร้องไห้
ผมเองก็เป็นเพื่อนกับเขาก็เข้าไปอ่านเหมือนกันข้อความนี้เลย
เขาบอกว่าเป็นวันนี้ก็คือเมื่อวานเป็นวันหนึ่งที่ผมเสียใจมาก
ถ้าเปลี่ยนด้วยความที่คิดว่าไม่มั่นใจในตัวผมเนี่ย
ผมรับได้ผมโอเคแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าผมไปรับงาน
รับเงินหรือว่าล็อกผลสกอร์ผมยินดีที่จะให้กระทืบผมเลย
แล้วดำเนินคดีอันนี้คำพูดของเขานะครับ
คือเขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะคะแล้วเขายังบอกต่อด้วยนะว่า
ครอบครัวของผมมีศักดิ์ศรีพอที่จะไม่ยอมให้ลูกเดินไปที่โรงเรียน
แล้วมีคนบอกว่าพ่อของคุณล้มบอล
สุดท้ายนะตอนนี้ก็บอกว่าจะขอกลับไปปรึกษากับครอบครัวว่าจะเดินต่อ
หรือว่าจะหันหลังกลับดี
คราวนี้ไปดูอีกมุมหนึ่งของอาจารย์พยงขุนเนรนะครับ
โค้ชของทีมก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า
การเปลี่ยนตัวเนี่ยมันเป็นไปตามแท็กติกที่วางไว้
และต้องการให้ผู้เล่นที่ได้โอกาสในการลงสนาม
ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดและไม่ได้เกี่ยวข้องกับการล็อกผล
จากนี้คงจะพูดคุยกับทศพรให้มีความเข้าใจถึงเรื่องนี้

ใช่เพราะจริงเนี่ยคุณควรจะต้องพูดคุยกันหลังจากที่จบเกมอยู่แล้ว

นะครับทำไมนักกีฬาถึงมาโพสต์เฟซบุ๊คหลังจากจบเกมไปสักพักใหญ่แล้ว

ว่ามีความเข้าใจคาดเคลื่อนกันแบบนี้
ยังไงก็ขอให้เคลียร์กันให้เข้าใจรู้เรื่องแล้วกัน

ใช่คือมันมีแถลงการออกมาจากสมาคมกีฬาฟุตบอล
จากประเด็นเรื่องของลูกจุดโทษที่การท่าเรือไม่ได้
เรื่องนี้ครับพลตรวจโทอำนวยนิมโนโคศกของสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกเลยครับ
จังหวะปัญหาเนี่ยครับปัญหาลูกเนี้ย
เจ้าบ้านเนี่ยไม่ได้จุดโทษ
คือมันเป็นการทำฟาวในเขตโทษอย่างชัดเจน
แต่อยู่ผู้ตัดสินบอกว่าให้เป็นลูกตั้งเตะ นอกกรอบ ใช่
แล้วคราวนี้ภาพช้าอันนี้ครับ เหมือนกับบานปลายไปใหญ่

ครับคือคนที่ได้ได้เปรียบนะครับ
ควรได้จุดโทษเนี่ยไม่ได้ก็ไปปลาบอลใส่
พิรพัฒน์โนชยาโดนโดนใบแดงไปครับ

เดมิตโดนช่วงท้ายโดนใบแดงเหมือนกัน
ก็เลยเหลือสิบคนเดือดเลยเมื่อวาน เนี่ยครับ
คืออันนี้อันนี้พูดตามตรงว่า อาจจะอาจจะปลาแบบประท้วงเหมือนกับจะปลาใส่ผู้ตัดสิน

คือจังหวะเกมเนี่ยจากภาพช้าเนี่ย
ถ้าเมื่อวานใครดูถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะเห็นว่ามันอยู่ในกรอบเขตโทษจริง
ก็เลยเป็นที่มาครับสมาคมกีฬาฟุตบอลเห็นแล้วนะครับ
ดูก็สั่งแบนผู้ตัดสินที่หนึ่งก็คืออาคมเจริญศุกร์
ห้ามลงตัดสินในทุกรายการตลอดทั้งซีซั่นนี้เลยนะครับที่เหลืออยู่
แล้วก็ผู้ตัดสินนะครับ ก็บอกว่าเป็นการตัดสินที่แบบคือผิดพลาดชัดเจนอะ
คือปกติมันมีผิดพลาดกันได้แหละเรื่องปกติแต่มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนี้
อันนี้มันถ้าเมื่อวานพี่ดูไหมมันมีถ้าเห็นในคลิปก็ได้
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดจริงนะสมาคมก็ ตัดสินบทลงโทษวันรุ่งขึ้นเลย
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับไม่ต้องรอให้ถึงเรื่องของการจัดการประชุมพิจารณามารยาทวินัยข้อประท้วง

คือบอกว่าอยากจะยกระดับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินของไทยด้วยหลังจากมีกรณีมาอย่างต่อเนื่อง